คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของรถพยาบาลนะฮะกำลังจะเอาผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งมีปัญหาเลือดออกในช่องท้อง
ไปส่งอีกโรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้กันนะฮะแถวอนุสวรีชัย
ระหว่างที่อยู่ในซอยมันต้องไปผ่านของวินรถตู้ ที่อยู่อนุสาวรีนะฮะ
ถูกคนที่วินไล่ให้รีบออกไปเพราะว่าไปจอดขวางเขาเขาจะรีบไปส่งผู้โดยสารไปดูคลิปเลยครับ
หญิงหนึ่งรายหญิงหนึ่งรายอายุสามสิบเจ็ดปี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แรกพบครับเบื้องต้นช่วยเหลือตัวเองได้ครับ มีอาการปวดท้อง ตอนนี้ อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายขึ้นรถมีอาการชักเกร็งมีการชักเกร็ง อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือว่าแปด เบื้องต้นครับ เต้เดี๋ยวขยับนิดนึงรถเลี้ยวไม่ได้นิดเดียว หมอรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้น้ำเกลืออยู่ บอกบอกคนนี้บอกนี่บอกเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ให้รถแซงข้างหน้าเลยให้รถแซงข้างหน้าเลย ให้น้ำเกลืออยู่ครับ
ผมให้น้ำเกลือคนไข้อยู่ ผมให้น้ำเกลือคนไข้อยู่รถขยับไม่ได้อ่าให้รถให้รถอ้อมข้างหน้าก่อนโอเคโอเค
เหตุการณ์ระหว่างที่รถพยาบาลคันนี้กำลังจะนำหญิงท้องแก่ไปยังโรงพยาบาล
แต่กลับถูกวินรถตู้บอกให้รีบออกไปหน่อยรีบไปหน่อยเพราะว่าจอดขวางเขา
เขาจะรีบไปส่งผู้โดยสารขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นกำลังให้น้ำเกลือคนป่วย
รัฐเนียมพิมายเป็นผู้โพสต์พร้อมระบุข้อความว่าจอดทับ
ที่เขาใครจะเจ็บใครจะป่วยไม่สนจะรับคนอย่างเดียวนะฮะเป็น
เรื่องราวของรถพยาบาลโรงพยาบาลรัฐแถวอนุสวรีชัย
สมรภูมินะครับคุณผู้ชมก็ทราบดีว่ามีไม่กี่แห่งหรอกอยู่ย่านนั้นก็
กำลังจะเคลื่อนย้ายคนป่วยท้องแก่มีอาการเลือดออกในท้องเนี่ย
นะฮะไปส่งที่โรงพยาบาลใหญ่ใกล้ใกล้กันแต่ถูกวินรถตู้ตรง
เนี้ยเร่งให้ออกไปเร็วเพราะว่าไปจอดขวางเขาเขารับส่ง
ผู้โดยสารไม่ได้ ส่วนชาวเน็ตต่างเข้ามาต่อว่าวินรถตู้ว่าไม่
เห็นใจคนป่วยเลยนะฮะระวังจะเจอญาติ หรือว่าเป็นพี่น้อง
เป็นญาติของตัวเองบ้างเถอะไม่เห็นใจเขาใจเราแบบนี้บ้าง
นะครับ ขณะที่อาสากู้ชีพของโรงพยาบาลก็บอกว่าเขากับ
ทีมแพทย์ได้รับแจ้งว่ามีคนป่วยนอนฟุบไปกับพื้นที่ร้าน
ขายอะไหล่โทรศัพท์ฝั่งตรงข้ามกับเกาะพญาไทยแถวอนุสาวรี
แหละก็เลยรีบนำรถฉุกเฉินออกไปช่วยเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
ระหว่างเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเกิดอาการชักเกร็งตาเหลือกครับก็เลย
รีบนำใส่เปรย์เข็นฝ่าฝูงชนเข้าไป นะฮะแล้วก็วินรถตู้ที่แออัด
ย่านนั้นก็เอาคนเนี่ยแทรกเข้าไปเพื่อไปเจาะใส่น้ำเกลือให้ก่อนให้
นอนอยู่บนรถฉุกเฉินไม่นานนะครับแต่กลับถูกวินรถตู้คันนี้
ให้ไล่ไล่ให้ออกไปจากพื้นที่เพื่อที่จะเขาเนี่ยจะได้รับผู้โดยสารได้นะครับ
เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดเกิดขึ้นนะครับ
ด้านคนดูแลวินย่านุสวรีก็ชี้แจงว่าปกติแล้วเนี่ยไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน
แต่วันที่เกิดเหตุนั้นพนักงานวัยรุ่นมาคุมวินเองชั่วคราวใจร้อนไปหน่อย
ก็ทำให้เกิดเรื่องก็ฝากขอโทษสังคมแล้ว ก็ ขอโทษรถพยาบาล ขอโทษ ผู้ป่วย ขอโทษ กับสิ่ง ที่เกิด ขึ้นด้วย นะครับ ผม ให้น้ำเกลือคนไข้อยู่รถขยับไม่ได้อ่าให้รถให้รถอ้อมข้างหน้า ก่อนโอเคโอเค